ข้อแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือการไปรูปหน่วยงานและกฎหมายเรื่องความมั่นคง

อย่าให้มันเป็นสภาวะยกเว้น

ความมั่นคงพิเศษ ซึ่งก็เพื่อให้ความสบายใจคุณสมบัตินะครับ เราร่างกฎหมายมาทั้งหมด สี่สิบห้า ฉบับไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีการยื่นร่างกฎหมายเหล่านี้เข้าทัน
ซึ่งก็จะมีส่วนผสมการแก้ไขพรบกฎอัยการศึก

เราเคยเสนอเข้าไปในสมัยประชุมสภารอบที่แล้วเหมือนกัน ค่ะ

หรือว่างบประมาณที่ไม่โปร่งใสในกองทัพ

ซึ่งเป็นแนวทางที่หลายประเทศทั่วโลกก็ใช้
อย่างเช่นเยอรมันที่ยึดโยงกับสภาผู้แทนราษฎร

หากมันมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยบุคลากรจากกองทัพด้วย

ทำยังไงให้พี่น้องประชาชนในชายแดนใต้

อย่างที่หนึ่งผู้บริหารสูงสุดต้องต้องมาจากการเลือกตั้งของคนในพื้นที่
อธิบายง่ายๆ ทุกจังหวัดตอนนี้มีผู้บริหารสองคน
มีผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งจากส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค แล้วก็มีนายกอบจที่มาจากการเลือกตั้งท้องถิ่น ควบรวมหรือหนึ่งตำแหน่ง และให้ตำแหน่งนั้นเนี่ยมาจากการเลือกตั้งนี่ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองกระจายงบประมาณ ปัจจุบันเราจ่ายภาษีร้อยบาท แปดสิบ บาทวิ่งไปที่ระบบราชการส่วนกลาง ยี่สิบ บาทเท่านั้นที่กระจายให้กับท้องถิ่นแบ่งกันทั่วประเทศ เราจะเสนอให้ใกล้เคียงกับ ห้าสิบ ห้าสิบ มากขึ้น
เฉลี่ยแล้วภายใน สี่ ปีทุกจังหวัดจะมีงบที่สามารถตัดสินใจเองได้ว่าจะใช้กับอะไรเนี่ย
เพิ่มขึ้นประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี ทุกตำบลเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี ค่ะ
จะเอาไปใช้ทำอะไรนั้นก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนในพื้นที่ที่จะเอาไปตัดสินใจ
สมมุติว่าจะเอาไปใช้กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ ก็ทำได้เช่นกัน ค่ะ
จะไปกระตุ้นอุตสาหกรรมฮาลาลให้เชื่อมไทยกับโลกอาหรับโลกมาลายูก็ได้เช่นกัน
ส่วนอย่างที่สามนะครับคือการแก้กฎหมายเพื่อให้อำนาจในการจัดทำบริการสาธารณะเนี่ยไปอยู่กับท้องถิ่น

เกิดสมมติมันมีบริการสาธารณะบางอย่างหรือปัญหาบางอย่างที่ท้องถิ่นอยากจะแก้ไขแต่มันไม่เข้าข้อใดเ

การศึกษานะครับในเมื่อนักเรียนในชายแดนใต้ปัจจุบันเจอภาระการเรียนที่หนักกว่า อะเดี๋ยวสักครู่สักครู่นะคะทีมงานขออีกทีค่ะ
ที่สุดอย่างเช่นปัญหาเรื่องการศึกษา เราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยพอบริการสาธารณะหลายอย่างมาถูกกำหนดโดยส่วนกลางเนี่ยทำ

เรียนเรื่องศาสนาด้วย เพราะ ฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมว่าต้อง อืม
สอดคล้องกับความต้องการความจำเป็นในพื้นที่นะ